มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

แรกก็ดีนะแม่ก็ดีสุขภาพดี

แต่พอเข้ามาช่วงหลังๆสัก สองสาม ปีหลังนี่
ณปัจจุบันเนี่ยถึงปัจจุบันนี้แม่ก็เริ่มแย่
ก็ไปตั้งศาลใหม่อีกมีคนมาทัก
มีคนมาทักอีกว่าผู้หญิงผู้ชายอยู่ด้วยกันไม่ได้นะ
ในศาลศาลเดียวกันเนี่ยนะ ถูกต้องครับ ใช่
เดี๋ยวขออนุญาตย้อนความกลับไปนิดนึงนะฮะ
ปีก่อนนะครับตอนที่ตั้งศาลนี้ขึ้นมา
เพื่อที่จะเอาขอนจามจุรีที่ลอยอยู่ในน้ำเนี่ย
มาตั้งไว้นี้นะครับแล้วทางร่างทรงเนี่ยก็บอกว่า
ขอนนี้มีวิญญาณอยู่สามดวงที่สิงอยู่
ก็คือจะมีกุมารถูกไหมครับ
มีเป็นเจ้าแม่ นะครับแล้วก็มี ปู่โสมที่เฝ้าทรัพย์อยู่ ใช่ แล้วก็มี ปู่
เพราะฉะนั้นศาลนี้ก็ยังมีอยู่สามองค์
ถูกต้อง ก็เลยเอาออกมาอยู่ข้างหน้า
พออยู่ข้างหน้าเสร็จเขาก็บอกประตูบ้านผมเนี่ย

ก็คือเป็นลักษณะนี้อะอันนี้เป็นสาร ปู่โสม ถูกไหมฮะ ใช่ครับ

ประตูผมเนี่ยจะตรงกับที่เลย เขาเรียกอะไรนะอกแตกเหรอ
เรียกอกแตก ผมก็เลยเขยิบจากตรงเนี้ย
ปิดตรงนี้มาเปิดตรงนี้หน่อย เปิดอีกหกเมตร ก็เข้า
ตรงศาล อืม จะเยื้องๆศาล จะวิ่งข้างๆศาลเข้ามา

ก็ไม่ไม่มีไม่มีอะไรดีขึ้นแล้วตอนนี้
แต่เห็นบอกว่ามีเหตุการณ์เรื่องไฟไหม้
ไฟไหม้นี่คือบ้านที่หน้าวัดเขาเหลือ
ก็คือบ้านที่อาโกผมอยู่เนี่ย
น้องๆอะมันไม่มีที่อยู่ผมก็เลยให้ไปอยู่โกดัง
และไอ้เจ้าน้องชายเนี่ยเขาก็หยิบกุมารเข้าไป
กุมารองค์นี้ก็คือเขาว่าเป็นลูกของอาโกผมที่ทำแท้ง

ผ่านห้องนี้ห้องเล็กเนี่ยห้องเล็กนี่มันอยู่ในโกดัง

พอเขาก็เดินผ่านวันสองวันสามวันมันก็อยู่เป็นอาทิตย์
เอ๊ะเมียผมเป็นอะไรอยากกินปลาปลาเค็ม

ทำไมมันเดินผ่านตรงนี้แล้วมันมีอาการทุกที

แต่กุมารเนี่ยหน้าซีกนึงไฟมันไหม้

แต่คุณแมวเนี่ยอยากกินปลาเค็มอยากกินปลาเค็มอย่างนี้ตลอด เวลา ใช่
ใช่อยากกินปลาเค็มผมก็ซื้อปลาเค็มให้
เขาก็กินปลาเค็มกินเหมือนโอ้โหอร่อยมาก

รู้นะคะรู้ทุกอย่างแต่ว่าทำไมถึงเป็นก็ไม่รู้

เขางูจะมีงานเทศกาลทุกปี
ก็อยากได้กางเกงยีนอยากได้เสื้อเอ๊ะทำไมอยากได้อะไร

เขาเขาจะไม่เหมือนถ้าคนเป็นแฟนกันหรือว่าผัวเมียกันเนี่ย
เดินจับมือกันไปนี่ไม่จับมือแล้วอยู่ข้างหลัง
เหมือนเหมือนเด็กเดินตามเราอะ
ก็เดินไปเจอเสื้อผ้าชุดหนึ่งชอบอยากได้ อืม
ซื้อ ชุดเป็นกางเกงยีนเสื้อสีแดงลายสก๊อต อยากได้ ชุดเด็ก

จะเริ่มวัยรุ่นก็ซื้อซื้อเสร็จก็เหมือนเด็กเลย
คุณพระดำไม่ยอมเอาเองกอดแบบกอดน้ำตาซึมจะร้องไห้แบบดีใจไง

พออยู่มาอยู่มาเอาแล้วไม่ใช่แล้วแหละมันอาการผิดแล้ว
นอนกลางคืนตีสองกว่า ลุกขึ้น
พอเด้งขึ้นมาปุ๊บผมก็นอนลูกสาวก็นอน

ลุกขึ้นมาหัวเราะร้องไห้พูดนู่นพูดนี่พูดนู่นพูดนี่
รู้นะคะพี่รู้ ทุกอย่างแต่ ว่ามันแต่หลับตาอย่างเดียวลืมตาไม่ได้เลยคือมันมืดไปหมดเลยอะหลับตาพูด

ร้องไห้สามคืนคืนที่สามผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวถ้ามึงเข้าอีก

ผมรู้แหละว่าไอ้ไอ้เนี่ยไม่ใช่เมียผมละ มันต้องเป็นไอ้ตัวที่หน้า ดำนั่นแหละ อืมอืม หน้า ดำละ

นั่งร้องไห้ผมก็เลยบอกว่าถ้าคืนนี้ถ้ามึงไม่เงียบมึงยังร้องอยู่พรุ่งนี้กูจะเผามึงทิ้ง

มันออกแล้วก็นอนเมียผมก็นอนไม่รู้เรื่องนะนะ
แล้วกุมารตัวนั้นยังอยู่ไหนอะ
คราวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องเล่าตรงนี้ก่อนว่า ศาลตรงนี้คราวนี้มีมีคนมาบอกว่าผู้หญิงผู้ชายอยู่ด้วยกันไม่ได้ อ่า
ให้ย้ายผู้ชายมาไว้ที่นี่ให้ทำ ศาลนี้ใหม่ก็คือ ในนี้จะมี
ปู่โสม มีเจ้าแม่มีกุมาร

แล้วก็มีปู่โสมให้ย้ายปู่โสมมาไว้นี่ ใช่ครับ

กุมารหนึ่ง ย้าย มานี่เหมือนกัน กุมารหนึ่งก็มาย้ายมาอยู่นี่ ตรงตรงนี้ให้โล่งแล้วตรงนี้โล่งแล้ว

ตอนแรกเขาบอกว่าให้ย้ายมาอยู่นี่ก่อนจะดี

ทั้งสามเลย ให้ตรงนั้นไว้ไว้แต่ขอนไม้อย่างเดียว
ให้แยกแยกองค์กับแยกไม้ออกไป

ยังครับไอ้กุมารหน้าดำอยู่ในบ้าน

พอในบ้านเนี่ยเมียผมบอกว่า
ไหนก็ขอบูชาไว้ในบ้าน
เพราะเมื่อก่อนเมียผมชอบอ่านหนังสือ
พออ่านหนังสือปั๊บก็จะอ่านหนังสือกุมารเขาว่า
ถ้ากุมารจะมีฤทธิ์ได้อะไรเงี้ย

คราวนี้พอสวดมนต์เสร็จปั๊บเข้าห้องก็จะหัวเราะละอะไรเงี้ย
ผมชักรำคาญแล้วผมจะเผามัน

เพื่อความสบายใจของเมียผมผมพาไปเลยรับ
รับกลับมาแล้วก็กอดขันมาอย่างดี

แต่ก็จะมีเหมือนกับว่าถ้าสวดมนต์มั่งอะไรมั่งก็จะเข้า
ชีวิตวันหนึ่งต้องสวดมนต์วันละกี่เวลาฮะ เย็น
เย็นรอบเดียวแต่แต่จะนั่งสมาธิไม่ได้เลย
ถ้านั่งสมาธินี่จะไม่ใช่เราล่ะ

คนที่มาให้ทำประตูทำศาลใหม่เนี่ยเขาบอกเขาย้ายมารวมกัน ให้กุมารหน้าดำกุมารสองนั้นไว้นี่ อ่าตอนนั้นเขา ให้มาเป็น
เขาบอกถ้าย้ายไปเขาขอเปลี่ยนเป็นองค์ได้ไหมเปลี่ยนองค์ได้ไหมไม่เอาหน้าดำแล้ว เขาก็ไปให้
ร่างทรงอะไรทำมาอีกเรียกจากไอ้หน้าดำเนี่ยเข้ามายังองค์เนี้ย

มาย้ายมาอยู่ที่ทั้งกะบิเลยหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
หลังจากนั้นแหละครับมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น
คนเก่าก็กลับมาอีกว่าผู้หญิงผู้ชายอยู่ด้วยกันไม่ได้นะ

ใช่ตรงนี้ก็จะเป็นผู้ชายอย่างเดียวแล้ว
ทำยังไงสุดท้ายแล้วแม่กลับมาป่วยอีก

ภรรยาก็กุมารก็เข้าอยู่อย่างนั้นสวดมนต์อยู่อย่างนั้น
ผมว่าพวกพวกที่เข้าอย่างนี้เหมือนคนบ้าเนาะ

บางทีเขาก็คุยคุยกับเธออย่างนี้อย่างนี้แต่พรุ่งนี้กินอะไร ก้มหน้าแล้วรู้แล้ว มาแก คือคุณรู้

แสดงว่าในชีวิตคุณในช่วงนั้น

คุณจะต้องไปตีกับร่างเมียคุณแต่ข้างในไม่ใช่เมียคุณ

อย่างนี้นะฮะผมขออธิบายโดยสังเขปให้ฟังแล้วกัน

มีดวงวิญญาณทั้งหมดเนี่ยสี่ดวง ถูกไหมครับ
คือเจ้าแม่นะฮะสองคือกุมารหนึ่ง
คือปู่โสมและสี่คือกุมารหน้าดำที่มาเข้าคุณ
ตลอดระยะเวลาตั้งแต่เจอขอนไม้คุณยิงขอนไม้
มาสร้างศาลย้ายไปย้ายมามาเจอกุมารหน้าดำ
เมียคุณถูกกุมารเข้านู่นนี่นั่นตลอดเวลาเนี่ย
แม่คุณจากดีๆเดินได้ป่วยหนักขึ้นมาอีก

ถูกไหมฮะเมียคุณก็ยังสวดมนต์กุมารเข้าอยู่อย่างนั้น ใช่
ลูกแทนที่อยู่ด้วยกันพ่อแม่ลูกกลับต้องไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง
คือเรียกว่าบ้านแตกแสลกขาดเอาง่าย
หลังจากนั้นคุณทนไม่ได้แล้วคุณทำยังไง
ผมก็เลย เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องเล่าอย่างนี้ก่อน
เจ้าเจ้าทุกกุมารตัวนี้ก็ไปรับขันมาเสร็จ
แล้วเมียผมเนี่ยไปหาหมอคนหนึ่งไปเอาขันเขาเรียก
ไปจำเริญเหรอ คือไม่เอาแล้วไอ้เข้าอย่างเงี้ยไม่เอาแล้ว อืม
ถ้ามีขันแล้วมันเข้าบ่อยนี่ไม่เอาแล้ว เขาไป จำเริญทิ้งเอา ไปคืนเขา

เขาบอกว่ามันมีอะไรเกาะขันมากับเราตอนที่เราพากลับบ้านมาด้วย
มันเกาะมา มัน ใช่ใช่ ใช่ไอ้ขันนั้นมันไม่ได้มาแต่กุมารตัวเดียวนะมันมา เยอะนะ

ก็วันที่ผมไปวันนั้นผมไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปไม่นั้นผมจะอัดคลิปมาให้ดู
เขาก็ไม่ค่อยเข้าแต่กุมารก็ยังอยู่องค์น่ะยังอยู่

ก็คราวนี้ก็หลังจากแม่นั่นก็แม่ก็ไม่ค่อยสบาย
เดินมันก็ได้สุดและแย่
เดินไม่ไหวแล้วลูกมันแน่นไปหมด
จุกแน่น เหมือนใครไปเกาะตัวเยอะแยะไปหมดเลยตัวเขาหนัก แล้วเขาตัวเล็กอะเขา อืม ตัวเขาหนักไปหมดเลย
ตัวเขาหนักไปหมดเลย ก็นั่งคิดกันก็หลายหมอแล้วนะอะไรเงี้ย
หมอปลาไหมอยู่ใกล้บ้านเรานี่เอง หมอปลาที่มีรายการกับช่องเราเนี่ยนะฮะ ถูกต้องครับพอตอนเช้าตื่นปั๊บวันอาทิตย์ไปเลยหาหมอปลาเลยไป
กันสองคนอืมถ่ายรูปในโกดังถ่ายนู่นถ่ายนี่ไปให้เขาก็ขึ้นไปปั๊บถ่ายรูปแม่
ให้หมอปลาดู หมอปลาบอกพี่แม่พี่มีผีอยู่ข้างหลังนะ แต่ผมก็เอาเอาผีก็ผี ว่าคนเพชรกราชลีก็พอกันนะ พูดหมอปลาก็พูดกวนๆผมก็กวนๆเหมือนกันก็เลยเอา อืม อืม
เอางี้ หมอปลาเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งวางเดี๋ยวผมเอารูปโกดังให้หมอปลาดู พอหมอปลาจับ
บอกพี่เอาคืนไป ผมดูไม่ได้พี่เอาผีอะไรมาเยอะแยะไปหมดผีเยอะแยะ
หมอปลาพูดอย่างนี้ผมก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วหมอปลาแล้วยังไง
แล้วผมจะต้องทำไงพี่ผมไปช่วยพี่พี่อยู่ด้านหนึ่ง
ผมก็ถามคนแถวนั้นว่าถ้าผมจะเอาหมอปลาไปทำยังไงโอ้หมอปลาไม่ได้ไปง่ายๆ
นอกจากต้องเยอะจริงๆเคส เยอะจริงๆผมให้ดูทั้งรูปทั้งอะไรเงี้ย อืม
หมอปลาบอกพี่ไม่ต้อง เดี๋ยวผมมาเอง เดี๋ยวมาเอง
เดี๋ยวผมติดต่อพี่พี่ผมขอเบอร์เลย ก็ อะหมอปลามาแล้วยังไง
พอมาที่บ้านวันแรกมาที่บ้านหมอปลาบอกพี่ผมทุบนะ ทุบเลย
ทุบอะไร ศาลทั้งสองศาลนี่เลยเหรอฮะ ทั้งหมดเลยครับ
พอนั่นเสร็จหมอปลามา ทำพิธีปั๊บ แม่ผมนั่งตรงนี้เป็นศาลแม่ผมนั่งอยู่ตรงนี้
คนเยอะแยะเลยหมอปลาถือค้อนเลย
ทุบที่ไหนก่อนศาลไหนก่อน ศาลนี้ก่อนเลย ศาลเจ้าแม่ ศาลนี้ก่อน ถูกต้อง ถู
ศาลเจ้าแม่ เดินไปเลยหมอปลาทุบนี่ก่อนเลยเจ้าแม่ก่อนเลย
พอทุบโป๊ะแม่ผมร้องไห้อู้ออกมาเลย ร้องไห้เลย
โอ้โห คนจับ ร้องไห้ไม่มีสาเหตุ ไม่รู้ ทำไมถึงร้องอะเสียใจ

อยู่มันก็ร้องไห้ออกมา
ทั้งที่เราไม่ได้อยู่ตรงนั้นอุตส่าหลบมาแล้วนะ

ไปละสองเจ้าแม่กับกุมารหน้าดำ

คอขาดเลย หมอ ปลาทุบ ทุบ เละเทะหมด เลย คอขาดเลย แต่ ตรง ตรงสององค์นั้นแม่ไม่ค่อยเท่าไหร่แม่เป็นที่เจ้าแม่เยอะก
แม่เป็นที่เจ้าแม่เยอะกว่า ผมก็ถามหมอปลาเป็นยังไงอืม
พี่มันอาจจะเป็นจิตผูกพัน อย่าไปซีเรียสมัน

ไอ้ที่ร้องเนี่ยไม่ใช่วิญญาณไปเข้าแล้วออกหรอกบางทีจิตเราผูกพันเราเคยไหว้เคยอะไร
ผมก็เลยถามหมอปลาพวกนี้มันเทพหรือไปโทษพี่มันผีชั้นต่ำนะ

มันผี ชั้นต่ำ คน เรียกมันมาบูชามันก็มากินกับเรา ใช่ เขาบอก
แล้วคราวนี้หมอปลาก็เลยบอกว่าพี่เอายังไงก็ได้วันนี้ไม่ทันแล้ว
เพราะว่าขอนไม้ยังไม่เอาออกออกไม่ได้
ขอนไม้คุณเผาเผาสามวันไม่ไหม้เนี่ยนะ
ใช่มันเอาออกไม่ได้เพราะมันตั้งตั้งอยู่กับปูนหนึ่งเมตรไง
แล้วก็คราวนี้หมอปลาบอกว่าพี่พรุ่งนี้ผมมาอีกทีนึง
เดี๋ยววันนี้ผมทำพิธีทุบพวกนี้ก่อนไม่มีปัญหาแล้ว
แต่ว่าแม่พี่จะต้องไปอยู่บ้านผมเจ็ดวันนะ

ใช่ครับ พอวันนั้นผมจำได้ว่าเป็นวันจันทร์วันที่ทุบน่ะ ใช่ค่ะ
แล้ววันอังคารหมอปลาบอกว่าเดี๋ยวสี่โมงเย็นผมจะมาอีกนะพี่
เอาไอ้ต้นนี้ออกให้ได้คราวนี้มันก็จะโล่งๆแล้วไม่มีอะไรแล้ว
ก็คือเหลือต้นไม้อย่างเดียวละ ผมก็เอารถรถผมจะมีรถ
เอารถดันดันก็ไม่ออกเอาขุดก็ไม่ออกเอาอย่างนี้ตัดก่อนตัดช่วงบนออกก่อน
ตัดไอ้ก้ามใหญ่ๆที่มันออกนะตัดซอยให้เรียบร้อย สุมไว้
หมอปลาบอกไม่เป็นไรพี่เอาขึ้นเมื่อไหร่แล้วบอกผม บรรทุกไปบ้านผม
แต่ตรงเนี้ย พี่จัดการวันนี้เลยผมเอาน้ำมันราด
ผมจุดเผาหมดเรียบร้อยเผา

เผาตอนหกโมงพรุ่งนี้เที่ยงลาบ
ลาบเลยจากครั้งแรกอะสามวันสามคืนไม่ไหม้

แม่ผมอยู่บ้านหมอปลาก็ไอ้ที่ปวดขา

ผมก็ถามแม่แข็งแรงขึ้นไหมก็ดีขึ้น
แม่ผมอยากขายข้าวขายอะไรอย่างนี้
ผมก็เลยบอกว่าเอางี้แม่แม่ลองทำดู

ขาย ตาม สั่ง ทำราดหน้าทำสุกี้ได้เหมือนคนไม่เป็นอะไร
แต่ก็ยังมีว่าไม่แข็งแรงเพราะกล้ามเนื้อเรานอนนอนนอนนาน

คุณเจอปัญหาอย่างนั้นเกือบสองปีเนี่ย

ชีวิตคุณครอบครัวทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมหมด
เฮ้ย เผาไอ้ขอนนั้นทิ้งไป

เอางี้เดี๋ยวไปถามหมอปลาไหม

สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณเอเนี่ยมันคืออะไรนะครับ

แกไปรับพวกไม้ที่ว่าแกขุดเจอแล้วก็สร้างศาลไว้อะ
แล้วก็มีพวกกุมารที่ว่าเป็นของแฟนแก

คือที่เขาสร้างสารให้กับพวกกุมารที่องค์เขารับไว้
แล้วก็ไอ้สารที่ว่าไอ้ท่อนไม้ท่อนนั้นนะครับ
ถามว่าที่ท่อนไม้นั่นคืออะไร
นั่นก็คือที่จุติของสัมภเวสีเร่ร่อน
ไอ้ที่เงาดำนั่นคือมาจากท่อนไม้
แต่ในความเข้าใจผิดของพวกครอบครัวเขาอะ

ที่ทุบเพราะว่าผมไม่ต้องการให้ให้เขามีที่จุติ
เพื่อให้วิญญาณของเขาเนี่ยให้กับภพภูมิเขาอะ
แม้กระทั่งท่อนไม้อะผมก็จุดไฟเผาไปแล้ว

เขาก็หลุดพ้นกับภพกับภูมิของเขาครับ

มันก็ทำให้เรามองย้อนกลับมาเหมือนกันเนาะ
ว่าเราชอบไปเอาไอ้นู่นไอ้นี่บูชาเข้ามา

รับขันนี่แสดงว่าน่ากลัวพอสมควร
ประสบการณ์ตรงของคุณเป็นยังไงบ้าง
ชีวิตในครอบครัวไม่มีดีเลยพี่มดดำ

เรื่องตามบ้านแตกสาแหรกขาดไหมมันไม่ใช่สาแหรกขาดอะ
แต่ว่ามัน อืมมันไม่มีความสุขอย่างธรรมดาเธอไปนู่นกันไปกินนู่นกันโอ้โหนี่ต้องรอ มันไม่มีความสุข

บางทีมาก็นั่งเคาะช้อน
อะไร กินข้าวเฮ้ย
ทุกวันนี้เป็นอีกไหม ไม่มีแล้วอ้าวโอเค ไม่เป็นครับ
นะครับก็เรียกว่าเป็นเรื่องราวที่ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ลบหลู่ไม่ได้จริงๆนะครับ เป็นเรื่องของการรับขันมาจริง
เป็นเรื่องของการบูชาอะไรซึ่งแบบบางทีเรามองไม่เห็น
ท่านผู้ชมลองย้อนกลับไปดูตัวเองวันนี้ คุณเคยไปรับขัน
คุณเคยไปเอานู่นเอานี่เข้ามาบ้างหรือเปล่า
ลองย้อนกลับนะฮะเผื่อชีวิตจะดีขึ้น
วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์กับเราทั้งสองท่านมากเลยครับ

ช่วงหน้าห้ามพลาดครับเราจะพาท่านผู้ชมไปมูกันที่
จังหวัดมุกดาหารที่นี่มีอะไรเด็ดช่วงหน้าฮะ
โปรดติดตามตอนต่อไป